เอามาดูเหตุการณ์นี้เขาใช้คำว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
ใช้กับเหตุการณ์นี้ได้ดีเลยค่ะเป็นเรื่องของหนุ่มขายพวงมาลัย
เขาอยู่ที่สี่แยกไฟแดงจังหวัดประจีนบุรีค่ะ
เขายึดสุภาษิตว่าเขาต้องทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ประกาศตามหาลูกค้าที่จ่ายเงินค่าพวงมาลัยมาให้เขาผิด
คือแทนที่จะจ่ายยี่สิบบาทให้ห้าร้อยบาท อ้าว
เลยโพสต์ตามหาบอกว่าใครให้แบงค์ผิดมา มาเอา คืนด้วยเนี่ย นะคะ โอ้ดี จังน่า รักจั
นายชาตรีกองคำอายุยี่สิบแปดปีค่ะเขามีอาชีพขายพวงมาลัย
อยู่ที่สี่แยกไฟแดงคลองรังหน้าห้างโลตัสสาขาอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เขาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวประกาศตามหาเจ้าของเงินซึ่งเป็นรถกระบะ
ทะเบียนจังหวัดประจีนบุรีนี่แหละค่ะมาซื้อพวงมาลัยแล้ว
ไม่รู้ตัวว่าจ่ายธนบัตรห้าร้อยมาให้โดยบอกว่าลูกค้าน่าจะให้เงินผิด
เพราะผมขายแค่พวงละยี่สิบบาทแม่ผมสอนว่าถึงจะจนแต่ก็ต้องไม่เอาเปรียบใคร
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานค่ะ ใจเขาใจเราลูกค้ามารับเงินคืนด้วยนะครับ
แล้วลงวันที่ไว้ว่าหกกุมภาพันธ์นะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับนายชาตรีเพิ่มเติมค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าช่วงหกโมงเช้าวันนี้นายชาตรีเนี่ยก็ยืนขายพวงมาลัยให้ลูกค้าที่ขับรถผ่านไปมาตามปกติ
แล้วมีลูกค้ารายหนึ่งเรียกซื้อพวงมาลัยยี่สิบบาท ลูกค้ารายนี้ยื่นเงินให้ตอนแรกก็นึกว่ายี่สิบบาทเนี่ยแหละค่ะ
แต่หลังจากลูกค้าได้พวงมาลัยแล้วสัญญาณไฟมันเขียวพอดี
ขับรถออกจากสี่แยกไฟแดงออกไปมุ่งหน้าไปทางกบินบุรีนะคะ
ทีนี้พอเขาหันมาดูอีกทีอ้าวแบงค์นั้นเป็นแบงค์ห้าร้อยบาท
ก็รีบจำทะเบียนรถลูกค้าไว้ว่าเป็นรถกระบะอีซูซูสีขาว
หมายเลขทะเบียนเจ็ดเจ็ดแปดเก้าปราจีนบุรีด้วยหลังจากนั้นค่ะ
ก็ขายพวงมาลัยไปตามปกติคิดว่าเจ้าของรถอาจจะนึกขึ้นได้
ย้อนกลับมาเอาหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าก็ไม่เห็นจะกลับมานะคะ
อยากฝากบอกเจ้าของรถคันนี้ติดต่อมาขอรับเงินคืนได้ทุกวัน
เงินจำนวนนี้นายชาตรีบอกว่าไม่อยากได้ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากสำหรับเขานะคะ
แต่มันก็มีความจำเป็นสำหรับเจ้าของเงินด้วยเช่นกันค่ะ
ฟังเสียงของเขาหน่อยค่ะ
เขาเหมือนกับเป็น คนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะครับ เราก็เลยอยาก ให้เขา มาติดต่อเราพอหัวอกเดียวกันนะครับ ให้เขามาติดต่อรับคืนได้อืมก็ก็ถ้าก็คือมาติดต่อได้ตลอด มา ติดต่อมาหาผมได้ตลอดตรงนี้ก็คือคนขายมาลัยที่ใส่หน้ากากนี่แหละไม่ว่าจะใส่หน้าบางทีก็เป็นหน้ากากอย่างอื่นก็ ถามได้ อ้าว เอาโชว์ หน้าวันนี้ใช่ครับมา ติดต่อได้ ตลอด ครับผม เดี๋ยวครับ มีแต่งแต่งตัวแบบ นี้มี คนเดียว
โชว์หน้าเลยจะได้รู้ว่าใคร

นี่แหละค่ะใบหน้าของคนดีนะคะก็ถ้าใครเป็นเจ้าของเงินก็ไปเอาคืนได้ทุกวัน
เขาบอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ยังให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ด้วยนะคะ
นี่เลยศูนย์หกหนึ่งห้าหกสี่หนึ่งสี่แปดศูนย์
โทรหาได้ทุกวันค่ะหรือจะมาที่สี่แยกไฟแดงคลองรังหน้าห้างโลตัส
สาขาอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดประจีนบุรีก็ได้
ให้ดิฉันเดานะ ให้ทุกช่องทางแล้ว
ไฟเขียวดิฉันว่าเป็นช่วงไฟเขียว อ๋อแล้วแล้วไม่กลับมาเอาเลยเหรอ
ไปแล้วไปเลยเนอะ เอากลับมาเอาหน่อยนะคะ